หลังจากที่คบกันอยู่กับหนุ่มหนองธนา

คุณวิวกับคุณหน่องเขาก็กักกันนั่นแหละคุณผู้ชมนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วก็เนี่ยมันจะมีหลายคู่ดาราที่แบบว่าแอบซุ่มคบกัน

ไปถามวิวหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ตอนแรกเราก็บอกอยู่แล้วว่าแบบคุยกันไปเรื่อย

แต่ว่าหลังมันก็แค่ว่าเราก็ทำงานอะไรอย่างนี้
มันก็เจอบ้างไม่เจอบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เอาเป็นเพื่อนกันดีกว่าตอนนี้

เพราะว่ามันไม่ได้แบบทะเลาะกัน

มันแค่ว่าก็ใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้น
เห็นทั้งสองเขาก็ซึม

ไม่หรอกค่ะนางก็หงอยของนางก็
งงอย่างนั้นอยู่แล้วเปล่า

แต่แค่ว่าแบบเราทำงานเราทำธุรกิจอะไรเยอะแยะมากขึ้น
แล้วก็เลยไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างนี้

แต่เราเปิด ไม่มีไม่มี
เปิดใจรับใหม่เลยไหมคะยังไง

ไม่เห็นมีใครส่งอะไรมาเลยค่ะ
หัวใจหน่อยไหมคะกี่เดือนหรือยังไง
ไม่ได้พักไม่ได้เจ็บอะไรค่ะ เฉย
คือที่วิวบอกไม่มีไม่มีเนี่ยคุณผู้ชมคือมีกระแสข่าวลือมา

ก็เลยท้ายที่สุดก็เลยไปไม่รอดกับน้องธนา

ไม่พักไม่เจ็บค่ะเออฟังกันไปนะคะ
คุณหน่องธนาวันก่อนที่ดิฉันไปเจอที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยค่ะ

คุณผู้ชมดูเงียบเพราะว่าตอนที่นางเลิก

คนเดียวที่บอกที่หน่องเลิกกับวิวแล้วบอกที่บ้าน

คุณแม่บอกว่าลูกชายโสดทั้งบ้านช่วงนี้ ใช่นะคะ
เอาเป็นว่านี่แหละค่ะก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะคะ

น้องเองด้วยเหมือนกันนะ ใช่นะคะ
คนที่บอกว่าไฮโซมาจีบนี่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนพี่ก้องกะลุน